หลังจากที่ทีมชาติไทยตกรอบแรกในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า

รวมทั้งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอน

คุณนวลพันธ์ล่ำซามผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ประกาศยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมชุดนี้

ซึ่งบรรยากาศหลังจบเกมนะครับ
มาดามแป้งก็ได้เข้าไปให้กำลังใจนักเตะ

ท่ามกลางบรรยากาศเศร้าเสียใจของนักเตะในทีม
แต่มาดามแป้งก็ได้บอกให้ทุกคนสู้

จะประกาศยุติบทบาทแต่ทุกสิ่งต้องดำเนินไปข้างหน้าครับ
มีการพูดคุยกับน้องๆ
กีฬาทั้งหมดแล้วนะคะว่าเอ่อ
แป้งก็กับอาจารย์หนึ่งก็ตั้งใจ
เพราะแม้วันนี้นะครับจะประกาศยุติบทบาทแต่ทุกสิ่งต้องดำเนินไปข้างหน้าครับ

เพราะแม้วันนี้นะครับจะประกาศยุติบทบาทแต่ทุกสิ่งต้องดำเนินไปข้างหน้าครับ

โดยเฉพาะตัวแป้งเองนะคะก็ขอยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมศาสน์ตลอดจังสองปีที่ผ่านมา

จริงแล้วในที่สุดก็มันก็จะต้องมีการเดินต่อกันไปได้นะคะ
แต่ยังไงก็ตามแป้งก็ไม่ได้ทิ้งน้องไปไหนนะคะ
น้องหลายคนก็จะถูกว่าจ้างงานอยู่เหมือนเดิมอยู่ที่บริษัทเมืองไทยประกันภัยนะคะ
จริงมันก็อยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะคะอยู่กันมานานนะคะ
ก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะคะแฟนบอลคนไทย ทั้งประเทศนะคะ
ที่ให้กำลังใจนะคะมาตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา
แล้วก็ต้องขอบคุณทางสมาคมฟุตบอล
นะคะ ซึ่งแป้งได้เชิญให้เป็นผู้จัดการทีมมาก็ตั้งแต่สมัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิบสอง
ปีที่ผ่านมาของมาดามแป้งนะครับมีส่วนในการยกระดับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ผลงานสำคัญนะครับสามารถทะลุเข้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกได้สองสมัยติดต่อกัน

ผลงานในศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับพาทีมคว้าอันดับ สี่ ในศึกชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบแปด
นอกจากนี้ยังได้แชมป์อาเซียน สี่ สมัย เหรียญทองซีเกม หนึ่ง สมัยในปี สองพันสิบสาม ที่พม่านะครับ
และเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเอเชียนเกม สอง ครั้งในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบ
ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันว่าเตรียมเร่งหากุญสือทีมฟุตบอลหญิงคนใหม่
อีก สอง รายการก็คือฟุตบอลหญิงซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ฟิลิปปินส์ช่วงเดือนธันวาคม
และฟุตบอลหญิงคัดเลือกไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ในโซนเอเชียนะครับ
ซึ่งจะมีขึ้นประมาณเดือนมีนาคมปีหน้าครับ